อีกหนึ่งเหตุสลดนะคะ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมที่ถูกน้ำป่าซัดจนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำร่างออกมาจากป่าท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทางครอบครัวและเพื่อนร่วมงานนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาบริเวณลำห้วยรันตี
พื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายภูวดลป้องสาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่สายตรวจพิทักษ์ป่าแบบค่าตอบแทน
ก่อนเกิดเหตุนายภูวดลพร้อมเจ้าหน้าที่หกนายปฏิบัติงานเดินลาดตระเวน
ตรวจพื้นที่ป่าพร้อมเก็บกู้กล้องที่ใช้ดักถ่ายภาพสัตว์ป่าในเส้นทางสันนอกวัวบ้านกองม่องทะ
ซึ่งเป็นจุดชมวิวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ระหว่างเดินทางกลับต้องข้ามลำห้วยขณะนั้นระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้น
และกระแสน้ำไหลเชี่ยวและระหว่างที่นายภูวดลว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่ง
ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น นายภูวดลถูกกระแสน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงาน
จากนั้นเพื่อนร่วมงานได้ช่วยเหลือนำขึ้นฝั่งก็พบว่านายภูวดลได้หมดสติ
จึงประสานหน่วยพิทักษ์เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
เข้ามาช่วยเหลือลำเลียงร่างออกจากพื้นที่ซึ่งมีความยากลำบาก
ต้องใช้เรือเดินทาง เจ็ด กิโลเมตร และเดินเท้าต่ออีกนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง
ลำเลียงออกมาได้เมื่อวานนี้
อัจฉริยะบุญยมยาเพื่อนร่วมงานเล่าว่าผู้ตายเป็นหัวหน้าลาดตระเวน
ก่อนเกิดเหตุได้เอาเชือกผูกเอวไว้และว่ายน้ำข้ามฝั่งไป
เพื่อเอาเชือกผูกกับต้นไม้ให้ทุกคนในทีมได้เดินข้าม
ซึ่งผู้ตายจะทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำแต่ครั้งนี้กระแสน้ำไหลเชี่ยว
ขณะที่ผู้ตายว่ายน้ำถึงกลางลำห้วยแล้ว
ร่างจะจมหายไปต่อหน้าต่อตา
ทำไมเราตัดตัดสินใจข้ามน้ำครับ ก็พี่เขาเคยข้ามมาก็ได้ มันข้ามแล้วเคยไปได้เขาคิดว่าครั้งนี้ข้ามได้เหมือนกัน เขาจะข้ามไป ครับ
มันแรงแล้วมันเชี่ยวเป็น พี่คนหนึ่งที่ นิสัยดีมากผมนับถือเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งเพราะพ่อผมกับพ่อเขาก็เป็น เพื่อนกัน ครับถ้าเป็นไปได้ผมก็ ไม่อยากให้พี่เขาไป ให้เขากระโดดไปนั้นไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนศพของนายภูวดลได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในอำเภอสังขระบุรีท่ามกลางความโศกเศร้า
ของคนในครอบครัวและญาติพี่น้อง
สำหรับเงินเยียวยาเบื้องต้นได้มอบเงินช่วยเหลือหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนเงินจากต้นสังกัดและมูลนิธิต่างๆอีกกว่า สามแสน บาท
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน